เวลาเราเดินอยู่บนฟุตบาทเนี่ย เราก็ไม่นึกหรอกนะว่า ค่ะ
มันจะมีรถมาชนเราอะ ผู้หญิงคนนี้โชคร้ายจริง อ่าใช่
คุณผู้ชมฮะอยู่บนฟุตบาทดีๆรถเสียหลักพุ่งมาชนนะ
อะไร ของกระบะเนี่ยเฮ้ยคือคือดอมคือถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์พุ่งมาชนบนฟุตบาท
ทำใจพอที่จะยอมรับว่าเข้าใจได้ เพราะเคยเห็นบ่อยว่ามอเตอร์ไซค์ชอบมาขี่บนฟุตบาท
ใช่แต่นี่คือ สี่ล้อจ้ะ นี่มากระบะเลย เออ โอ้โหย้ำนะคุณผู้ชมนั่นทางเท้านะ
จู่รถกระบาดเนี่ยพุ่งมาเฉยเลยผู้หญิงนี่โดนชนปุ๊บลงไปฟุบกับพื้นเลยครับ
แล้วกระบะเนี่ยก็ถอยหลังมาแล้วก็ขับไป ตรงนี้เนี่ยอันตรายมากนะ
เพราะว่าเวลารถถอยอาจจะลากเอาร่างของผู้หญิงไปด้วยครับอาจจะทำให้ผู้หญิงนี้เขาเจ็บซ้ำขึ้นไปอีกนะ
จากนั้นครับก็จะเห็นว่ามีพลเมืองดีเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปช่วยผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บเลยนี่ฮะ
เหตุเกิดสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้เองหลังเกิดเหตุครับ
กู้ภัยรีบไปช่วยเหลือหญิงสาวผู้บาดเจ็บอาการเนี่ยเธอกระดูกสะโพกหลุดนะครับ
ขาหักข้างหนึ่งด้วยนะ โอ้โหถึงขั้นขาหักเลย อืม
เจ้าหน้าที่ต้องฉีดยาแก้ปวดให้ก่อนครับแล้วก็นำตัวขึ้นรถกู้ชีพไปส่งโรงพยาบาล
ครับส่วนคนขับปรากฏว่าเขามีเมียขายผักอยู่ในซอยนั่นแหละ
เมาครับ คนขับกระบะเมา โอ้โห อ๋อเข้าใจแล้ว
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยพอสักถามยังออกอาการนักเลงอีก

พี่รู้ตัวไหมไม่พี่รู้ตัวไหมพี่เมาใช่ไหม
ที่ขับเนี่ย เลี้ยวรถเข้ามาที่จอด เข้า อย่านะ อ๋อที่จอด
พี่เมาใช่ไหมที่ขับแต่ทับคนเนี่ย

คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้ไหมเขาบอกว่าอะไรนะพี่ปุ้ย

นี่คือไม่ได้สำนึกเลยเหรอเนี่ย เออผมตั้ง โอ้โห
คำถามนะแล้วอาการคือลิ้นเปรี้ยเลยคุณผู้ชม
เคยได้ยินใช่ไหมกินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเรา
อันนี้โดนเหล้ากินแล้วล่ะเมาสักขนาดนี้
ถามอะไรก็ยังดูกลางอีกนะ
มีการบอกมึงอย่านะมึงอย่านะด้วย
โอ้โหนี่แหละต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดให้ดู
หลังจากนั้นเขาดูสงบเสงี่ยมลงนะ
ตำรวจก็เลยนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่โรงพักต่อไปครับ
หวังว่าพี่ผู้หญิงจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะ